คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์

ก็คือกรณีนักท่องเที่ยวชาวสวิสเตอร์แลนด์ที่เสียชีวิตที่น้ำตก

เหตุการณ์นี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่
ไปสอบสวนคดีด้วยตัวเองนะคะ
และจากสิ่งที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ค่ะ
ทำให้ สิบหก องค์กรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเขารวมตัวกัน
ตั้งรางวัลนำจับเลยนะคะสำหรับผู้ต้องหาคดีนี้นะคะ
มาดูความคืบหน้ากันก่อนนะคะช่วงเจ็ดโมงเช้าค่ะ
พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วย เจ้าหน้าที่นะคะนำกำลังตำรวจลงพื้นที่ปูพรมเลยค่ะ
ไปสืบสวนคดีนี้นะคะเป็นคดีพบนักท่องเที่ยวชาวสวิตช์
เสียชีวิตบริเวณน้ำตก โตนอ่าวยนที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
โดยมีนายยันแคนเนอร์เป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายตำรวจสวิตเซอร์แลนด์ร่วมด้วย
คือเริ่มตั้งแต่จุดที่พักแรมของนักท่องเที่ยวไปจนถึงน้ำตกเลยค่ะ
ระยะทางจุดนี้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร
ตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนำไปสู่การคลี่คลายคดี
ใช้เวลาเดินจากที่พักของผู้เสียชีวิตผ่านหาดอ่าวยน
ไปจนถึงน้ำตกโตนอ่าวยน ยี่สิบห้า นาที
จากนั้นเดินขึ้นไปที่บริเวณน้ำตกเป็นชั้นสอง
ซึ่งเป็นจุดที่พบศพพร้อมกับทีมสืบสวนภาคแปด

อีกทั้งจุดที่พบศพเป็นโขดหินชันมีลักษณะลื่นด้วย
เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วค่ะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มต้นสองชั่วโมงด้วยกันนะคะ

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์เปิดเผยว่าเข้าสู่วันที่สองแล้วสำหรับการสืบสวนคดีนี้
ทีมงานทำงานตลอดนะคะไม่ได้หยุดพัก
ขณะนี้ปูพรมตรวจสอบทุกอย่างในพื้นที่ไล่ไปตั้งแต่จุดเกิดเหตุ
ขยายวงโดยรอบและจากการที่ได้เดินทางขึ้นไปยังจุดเกิดเหตุ
เห็นลักษณะสภาพพื้นที่และได้จำแนกกลุ่มบุคคลที่ขึ้นไป

คาดหวังก็คือพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และผลชนสูตรศพ
ตอนนี้ส่งกลับไปตรวจที่กรุงเทพเลย
พบเบื้องต้นมีร่องรอยการถูกทำร้ายบริเวณกล่องเสียงนะคะ
มีการแตกหักซึ่งก็จะต้องรอผลยืนยันรายงานเป็นเอกสารจากทางแพทย์ก่อนค่ะ
อกจากนี้เก็บตัวอย่างต่างเพิ่มเติมนำไปตรวจในห้องแล็บ
ใช้เวลาหลายวันนะคะสำหรับ การปฏิบัติการในห้องแล็บ
พร้อมแบ่งการทำงานสักถามพยานบุคคลไปจำนวนหนึ่ง
ขอระยะเวลาเพิ่มเติมอีกสักหน่อย
ย้ำว่าจะทำให้ละเอียดที่สุดถูกต้องที่สุดและเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะหรือว่าคนร้ายจะมีหนึ่งคน
หรือว่าหลายคนยังคงเปิดกว้างในการสืบสวนสอบสวน

ซึ่งรวมถึงการตรวจสอบและสักถามคนงานในแคมป์
ตรวจสอบภาพบุคคลจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนำมาทำงานสืบสวนสอบสวน
พร้อมกันนี้ยกระดับมาตรการความเข้มข้น
ในการเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วยค่ะ
ก็มีร่องรอยนะครับ แต่ว่าขอเป็นรายงานเป็นทางการก่อนอีก
นะครับมีร่องรอยเหมือนกับถูกทำร้ายนะ ตรงบริเวณไหนคะท่าน จะมีกระดูกบริเวณกล่องเสียงบางชิ้นนะครับที่ ที่ที่ถูก ที่เป็นอันตราย มีการล่วงละเมิดทางเพศไหมคะ ก็เดี๋ยวคงรอผลแลบนิดหนึ่งนะครับ
คือเราก็ไม่ได้ปิดว่าจะเป็นคนเดียวนะครับ
จะเป็นหนึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้
นี้ดีกว่าว่าเราไม่ตัดประเด็นอะไรนะครับ

เรายังเปิดกว้าง เรายังเปิดกว้าง

เราคาดหวังนะครับเราคาดหวังผลจากแล็บ
คาดหวังผลจากการตรวจพิสูจน์อะไรพวกนี้
ซึ่งจะเป็นพยานชั้นดีที่สุดที่เราจะได้
ขั้นที่สองเราก็คาดหวังจากพยานบุคคลนะครับ
แล้วก็จากกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้นะครับ
เราก็คาดหวังแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าการ
เรื่องการตรวจพิสูจน์ก็ต้องใช้เวลา
ในขณะนี้เราก็ทำการ สืบสวนหา
ก็ต้องยอมรับนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต
เพราะว่าเป็นจุดแรกเลยที่ประเทศไทย
เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวก็คือภูเก็ตแซนบ็อกซ์เรื่องนี้ค่ะ
สิบหก องค์กรภาคเอกชนในจังหวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นหอการค้าจังหวัดค่ะ
สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว
สมาคมโรงแรมไทยภาคใต้สภาอุตสาหกรรมภูเก็ต
ร่วมกันเลยนะคะบอกว่าเอาไปเลยสองแสนบาท
เป็นการมอบให้กับผู้ที่แจ้งเบาะแสแต่จะต้องเป็นเบาะแส
จนนำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาถูกคนด้วยนะคะ
จากนี้มีรายงานข่าวของเราเพิ่มเติมเข้ามานะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปด้วย
ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
ยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยได้นะคะผู้ต้องสงสัยหนึ่งรายค่ะ
โดยควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.วิชิตจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคงมีความคืบหน้าประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วผู้ต้องสงสัยเนี่ยใช่คนร้ายตัวจริงหรือเปล่านะคะ
แล้วก็มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุด้วย